ในช่วงเวลาเพียงไม่ถึง สอง ปีนะครับฝรั่งเศสถูกผู้ก่อการร้ายโจมตีถึง สาม ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวมกว่า สามร้อย คน
โดยเหตุล่าสุดก็คือการที่คนร้ายขับรถบรรทุก
พุ่งชนคนในวันชาติฝรั่งเศสที่เมืองนีส
เหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้เกิดประเด็นการถกเถียงกันเป็นวงกว้าง
พร้อมกับคำถามที่ตามมาอย่างมากมาย
ว่าเพราะอะไรฝรั่งเศสถึงตกเป็นเป้าหมายการโจมตี
ของกลุ่มก่อการร้ายอยู่เสมอ
ฝรั่งเศสจะต้องมีมาตรการตั้งรับ

ที่จะสามารถตอบโจทย์ได้ดีที่สุด
เพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าในอนาคต

ที่ฆ่าชีวิตประชาชนอย่างที่เคยมีมาอีก

ได้วางดอกไม้เพื่อไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิต

ขณะกำลังร่วมชมพลุดอกไม้ไฟ
ในงานวันชาติฝรั่งเศสที่เมืองนิส
โดยผู้ก่อเหตุคือนายโมฮาเมดบุญเลน
ที่เกิดที่ตูนิเซีย และมาอาศัยในเมืองนิส

ซึ่งนายบุญเลนเคยมีประวัติในฐานข้อมูล
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจและอายการ

ใช้ความรุนแรงและลักขโมย

และเคยถูกพิพากษารอลงอาญาเป็นเวลา หก เดือน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในข้อหาก่อความรุนแรงโดยใช้อาวุธ
ขณะที่หน่วยข่าวกลองกลับไม่มีประวัติของคนร้ายรายนี้
ทั้งในฐานข้อมูลท้องถิ่นหรือระดับชาติ
โจมตีฝูงชนในเมืองนิสฝรั่งเศส
ได้จุดประเด็นการถกเถียงขึ้นมาอีกครั้งว่า
ทำไมประเทศฝรั่งเศสได้ตกเป็นเป้าโจมตี
ศาสตราจารย์ปีเตอร์นูแมนผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคง
กล่าวว่า หนึ่งในปัจจัยหลักของการเกิดเหตุโจมตีในฝรั่งเศส
เพราะฝรั่งเศสมีนโยบายการต่างประเทศที่เปิดกว่าประเทศอื่นในยุโรป
การส่งคนส่งทหารเข้าไปในประเทศมุสลิม
แต่ที่สำคัญคือนโยบายในประเทศ
Imposing on, on its citizens has been perceived by many Muslims not as secularism, but as essentially a form of Islamophobia. เขากล่า วว่า ฝรั่งเศสเป็น ประเทศที่ มี ค วามเป็น รัฐโลกวิสัย สูง คือแยกศาสนาจากการเมือง แต่ชาวมุสลิมมองว่าแนวคิด
แต่เป็นรูปแบบหนึ่งของการเกลียดอิสลาม
ถ้าถามกลุ่มมุสลิมสุดโต่งจะได้คำตอบว่า
ฝรั่งเศสแตกต่างจากประเทศอื่นในแถบยุโรปที่สุด

ไม่ใช่แค่เพราะเป็นผู้ทำสงครามศาสนาเหมือนหลายประเทศในแถบยุโรป
แต่เป็นประเทศที่มีวาระซ่อนเร้นที่ต่อต้านศาสนาอิสลามสูง
ในยุโรปมีสถานที่หลายแห่งที่รัฐบาลกลางไม่สามารถควบคุมได้
คล้ายกับเวลาที่เราพูดถึงพื้นที่ของกลุ่มชนเผ่าในปากีสถานหรือบางพื้นที่ในลิเบีย
พอมาถึงจุดหนึ่งจะทำให้ปลุกระดมขึ้นมาได้
ซึ่งตอนแรกพวกเขาอาจรู้สึกไม่พอใจ รู้สึกถูกแปลกแยก
ซึ่งคนแรกๆที่มาเข้าไปพูดคุย รับฟังปัญหาของพวกเขาอย่างจริงจัง ก็คือกลุ่มแนวคิดสุดโต่ง
และนี่คือสิ่งที่ทำให้กลุ่มก่อการร้ายถือไพ่เหนือกว่า
In society, a place where they feel they belong, because ultimately ส่วนการแก้ปัญหา ศาสตราจารย์นูแมนกล่าวว่า
กุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาคือการเชื่อมร้อยผู้คน
มีหลายประเทศและผู้กำหนดนโยบายหลายคนเข้าใจว่าต้องเชื่อมร้อยผู้คนเข้าด้วยกัน
ให้พวกเขามีพื้นที่ในสังคม ให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ไม่เช่นนั้นก็จะเกิดปัญหาเหมือนที่กำลังเผชิญอยู่
เพราะพวกเขาไม่รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
และทำให้สามารถก่อเหตุฆ่าคนได้ถึง แปดสิบสี่ คนได้โดยไม่ใยดี ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี